ประเด็นที่แกนนำพักเพื่อไทยแสดงความเห็นเกี่ยวกับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
พร้อมกันทั้ง สิบเจ็ด คนยังคงเป็นคำถาม
ความผิดตามกฎหมายหรือไม่เพราะว่าผู้ที่โพสต์ข้อความยืนยันนะครับว่าเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับพรรค
บอกนะครับว่าแม้ว่าการแสดงความคิดเห็นจะไม่ผิดกฎหมาย
แต่ถ้าสืบได้ว่าพักเพื่อไทยรู้เห็นเป็นใจ

ก็อาจจะมีความผิดถึงขั้นยุบพักได้ครับ
สามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยดำเนินการ เช่นอาจจะมีบุคลากรของพรรค ช่วยในการดำเนินการ
ภายใต้คำสั่งของผู้บริหารพรรคนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ผิดกฎหมายประชามติ แต่เป็นการผิดคำสั่งของคสช.
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่มีความเห็นว่าการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายประชามติหรือไม่นะครับ
แต่ว่าทุกคนจะต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง
พร้อมยืนยันขณะนี้ยังไม่มีอะไรเป็นสัญญาณ
ที่จะทำให้การทำประชามติไม่ราบรื่น
แต่ขอให้ระวังอย่าทำอะไรที่นำไปสู่เหตุการณ์
ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ขณะที่แก่นำพักเพื่อไทยอย่างนายชูศักดิ์สิรินิน
หัวหน้าคณะทำงานฝ่ายกฎหมายยืนยันนะครับว่า
เป็นการแสดงความเห็นส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทย
ประกาศและคำสั่งคอสชที่ห้ามพักการเมืองดำเนินกิจกรรม
จึงไม่ได้มีความหมายรวมไปถึงการแสดงความเห็นต่าง
หากจะอ้างว่ามีความผิดตามกฎหมายพักการเมือง
และกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งที่มีบทบรรยัติว่าด้วยการยุบพัก
ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีผลบังคับใช้อยู่อีกหรือไม่
เพราะว่ารัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถูกยกเลิกไปแล้ว
เช่นเดียวกับนายภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่ไม่สามารถจะแสดงความคิดเห็นใดได้
เกี่ยวกับประชามติที่ทุกคนจะต้องตัดสินใจ
จัดตั้งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติชอบที่คณะกรรมธิการวิสามันได้พิจารณาเสร็จแล้ว
ออกเสียงสองเสียงมีสาระสำคัญ
คือให้จัดตั้งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
โดยยกฐานะแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
ของเจ้าหน้าที่รัฐในสารอาญาที่เพิ่งใช้
เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แยกออกมาเป็นศาลเฉพาะ
ซึ่งสารนี้จะเป็นสารชำนาญพิเศษใช้ระบบไต่สวน
ต่างจากคดีอาญาทั่วไปที่ใช้ระบบกล่าวหาเช่นเดียวกับสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยจะมีเพียงสองศาลคือศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์ครับ